จำนางสารารัฐรังศิวุฒาพรหรือแอมได้ไหมฮะ
แอมสายนายผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และตอนนี้คือข้อหารักทรัพย์ได้กระทำความผิดคือนำสารเคมีสายนาย
ซึ่งเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการมันจะมีโอกาสดูไทยรัฐข่าวเนี่ย
ปรากฏเขาบอกไอ้สายนายเนี่ยเป็นยาเสพติดหรือเปล่าไม่ใช่ยาเสพติดนะฮะ
เข้าใจซะก่อนว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดค่ะแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
เขามีการนำสารเคมีสายนายเนี่ยมาใช้วางยาจนปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบสี่ราย ค่ะ
ราย ถูกต้องซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้เนื่องจากศพส่วนใหญ่ก็คือเผาไปหมดแล้ว สิบสี่รายที่เป็นคดีนะคะ
แล้วจะไปตรวจตอนนี้ก็คงไม่ได้ โดยตอนนี้เจ้าตัวยังอยู่ระหว่างการฝากขังผลัดแรกนะฮะ
ของพนักงานภายในทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยล่าสุดครับพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้เปิดเผยถึงเรื่องสารสายนายของคดีแอมว่าจากที่มีข่าวว่าการใช้สารเสพติดร่วมกับสายนายนั้นน่ะ
เขาบอกจากประสบการณ์อย่างโชคโชนเลยนะ ยังไม่เคยเจอมาก่อน ยังไม่เคยเจอมาก่อนเขาว่าเลยอาจจะเป็นการกระทำของผู้ต้องหาที่คิด เป็นนักเคมีเอง ค่ะ เออ
คิดเองผสมเองเขาว่าอย่างนั้นเพราะสารเสพติดเนี่ยมีฤทธิ์ทำอะไร เป็นยาพิษอ๋อเสพติด
ใช่ไหมคะสารเสพติดมันจะเคลิ้มแล้วถ้าใส่สายนายแล้วเนี่ยก็คือสายนายก็คือเอาง่ายมันทำให้เสียชีวิต
ใช่มันเป็นยาพิษ อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใจว่าใช้สารเสพติดขนาด ขนาดเกินไปก็เป็นไปได้
อาจจะเข้าใจว่า ใช้ยาเกินขนาด ให้ตรวจแล้วเป็นแบบนั้น
เพื่อจะอำพลางคดีถูกไหมถูกเขาว่าอย่างนั้น
ข้อมูลนี้มันมาจากเมื่อวานนี้แอมส่งคำร้องบอกว่าอยากเจอบิ๊กโจ๊กมีเรื่องอยากสารภาพเพิ่มเติม
ตอนเย็นบิ๊กโจ๊กก็เลยเข้าไปพบพร้อมกับรองออฟอดีตสามีที่เป็นตำรวจ
บอกว่าแอมไม่ได้สารภาพอะไรเกี่ยวกับสิบสี่ศพ
แต่บอกว่าเคยเสนอสายนายให้คุณก้อยจริง
ให้เอาไปใช้ร่วมกับยาเสพติดเนี่ยเสนอให้ในลักษณะผง
คือเอาไซยาไนให้คุณก้อยในซองพลาสติกซิปล็อกไปทดลองใช้
แล้วยกตัวอย่างว่าแด้อดีตสามีที่ตายไปของตัวเองเคยใช้
และอีสายนายอันนี้ก็เอามาจากแด้นี่แหละ
อาจารย์อาจารย์ออสก็เลยออกมาบอกว่าเดี๋ยวก่อน
สายนายกับยาเสพติดไม่เคยมีการใช้ร่วมกันมันใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะมันตาย

ตั้งแต่เมื่อวานคือแอมแอมให้การในลักษณะนี้ค่ะ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าถึงแม้ว่าแอมจะไม่ได้พูดเรื่องที่ว่า
มีส่วนในการทำให้อีกสิบสี่ศพตายหรืออะไรยังไง
แต่การที่แอมพูดคำว่าเอาสายนายไปมอบให้คุณก้อยจริง

เพราะนั่นเท่ากับว่าเขาบอกว่าเขามีสายนายในครอบครองจริง
ส่วนเอามาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตำรวจคงไปสืบสวนกันต่อ
ทีนี้อาจารย์ออสเลยต้องรีบมาแจ้งในฐานะนักเคมี
ว่ามันใช้ร่วมกันไม่ได้และใครอย่าริอาจเอาไปใช้เชียวนะคะ

ก็เลยบอกว่าแอมน่าจะมีคนให้คำแนะนำ
ที่ให้การแบบนี้เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นให้ตัวเองไม่ต้องผิด
เอาอย่างนี้วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม

หลายคนบอกโอ้โหคดีนี้ทำไมมันยาวนานเหลือเกิน
คดีแอมวางยาฆ่าชิงทรัพย์นางสาวสิริพรขันวง

ว่าเดินทางไปที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดแล้ว
เพื่อเข้าแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติม
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศิวุฒาพรเนี่ย
อดีตรองผู้กำกับการสพสวนพึ่ง
ซึ่งก็คือรองออฟถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
อดีตสามีของแอมเนี่ยอย่างแรกเลยฐานความผิดคือ
ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ
หรือรับโทษน้อยลงโดยการทำให้เสียหาย
ทำลายซ่อนเล้น

ฝ่ายสืบสวนบ้านโป่งสืบจนพบพยาหลักฐานว่า

ได้เดินทางไปที่บ้านพ่อแม่ที่สุโขทัย

ในช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลสงการน้อง
ก็หลังจากที่คุณก้อยเสียชีวิตสิบสี่

แล้วตอนนั้นน่ะแอมได้นำกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วก็ทรัพย์สินของก้อยเนี่ยติดกลับไปบ้านด้วยนะ

เขาก็เลยทำท่าทีออกอุบาย
ให้พ่อแม่ของรองอ๊อฟเนี่ย
ส่งกลับมาที่บ้านพักของนายวิทย์

เมื่ออดีตสามีได้รับของกลางแล้ว
กลับนำไปมอบให้กับนางสารารัฐที่ไหนฮะ

จากนั้นจึงให้น้องสะพ้ายของนางสารารัฐเนี่ยนะฮะ

ที่บ้านพักในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
โดยที่นางสาวแก้วเองก็ไม่ได้ทราบ
ว่าภายในกล่องพัสดุมันเป็นอะไร อืม

ซึ่งมันมีการส่งต่อกลับไปกลับมาหลายอย่างหลาย ทุกอย่าง
คือโดนข้อหาทำลายหลักฐานนะคะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา